มีคนทักบอกว่าพี่ตายเนี่ยน่าจะมีองค์แฝงอยู่บ้าง

แล้วมันเป็นกระจกในโรงแรมเนี้ยหน้าเขาใหญ่ๆเลยอะพี่หนุ่ม

ริงเขาโผล่อย่างนี้ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบ